คุณผู้ชมครับมาดูความคืบหน้าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
ที่บริเวณซอยวัดศรีวารีน้อยลาดกระบัง๕๒
ซึ่งก็เป็นข่าวมาสองสามวันแล้ว

เป็นรถยนต์ไปกับเพื่อนที่เป็นผู้หญิงด้วยกัน
ทีนี้มันขวางช่องทางหน่อยเพราะว่า

เดี๋ยวไปดูกันอีกสักครั้งก็แล้วกันนะครับ

โทรหาพี่ปอโทรหาพี่ปอ อ๋อไม่เอาค่ะไม่เอาค่ะ ขอโทษค่ะพี่หนู ขอโทษค่ะ ขอโทษค่ะ ขอโทษ ค่ะ ไม่รู้

กรี๊ดกับเพื่อนตอนหลังก็เพราะว่าเนี่ยฮะ ภาพจากกล้องวงจรปิดบนถนนจะเห็นช่วงจังหวะที่ผู้หญิงในรถเขากรี๊ดกันเนี่ย เพราะชายที่ขี่จักรยานยนต์โมโหที่ไม่เปิดกระจกรถน่ะแม้ว่าจะต่อยเขาไปทีนึงแล้วนะ เอาประแจที่ติดตัวอยู่ตลอดอะไปทุบกระจกรถเขาอะตรงฝั่งคนขับทุบจนพังเลยอะ ค่ะ อืม ใช่กระจกแตกทั้งบานเลยนะคะฝั่งคนขับเนี่ยแล้วผู้หญิงมากัน
สองคน ใช่ มีไปถีบกระจกมองข้างเขาอีกอะนะแต่เขาก็ขับรถหนีไปได้เนี่ยรถราก็เยอะแยะไปหมดนะครับ วันที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุนะ มีชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าผ่านไปยี่สิบนาทีนะ ชายคนนี้ที่ขี่จักรยานยนต์คนนี้ย้อนกลับมาค่ะ ที่เดิม มาเก็บพวก เศ อืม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

โทรศัพท์นี่โทรศัพท์นี่โทรศัพท์นี่โทรศัพท์นี่โทรศัพท์นี่โทรศัพท์นี่โทรศัพท์นี่โทรศัพท์นี่โทรศัพท์นี่โทรศัพท์นี่โทรศัพท์นี่โทรศัพท์นี่โทรศัพท์นี่โทรศัพท์นี่โทรศัพท์นี่โทรศัพท์นี่โทรศัพท์นี่โทรศัพท์นี่โทรศ
มาจากห้อง ให้ญาติมาเกลี้ยกล่อมก็ไม่ออก จนต้อง หาอะไรมางัดห้องอะแล้วก็บุกเข้าไปควบคุมตัวมาได้นะครับ วันนี้เขาได้เจอกับทางผู้เสียหายแล้วเดี๋ยวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟังย้อนไปดูเหตุการณ์อีกสักนิดก็แล้วกันนะครับท่านผู้ชมครับ เราทำเป็นภาพกราฟิกนะครับมีผู้หญิงสองคน ขับรถนั่งรถมาด้วยกันตามทางที่บริเวณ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
ในเบิร์ตนะครับ พอถูกแซงขึ้นไปได้ ขี่มอเตอร์ไซค์แซงกลับ
ขึ้นไปแล้วก็ไปจอดขวางหน้าเขาแล้วลงมาจากรถนะครับ ทางฝั่งของหญิงสาวเนี่ย
กะว่าจะได้เออจบกันไป จะได้ไม่ติดใจกันแต่ในเบิร์ตอ้างว่า
เนี่ยหนีบมือเขาอยู่ หญิงสาวคนขับรถก็เลยลดกระจกลงอีก ค่ะ
หวังจะให้เอามือออกปรากฏว่าจังหวะนั้นแหละ
ทิ้มมือเข้าไปเลยชกโดนใบหน้าเขานะครับ
แล้วเขาก็รีบปิดกระจกรถ ในเบิร์ตก็ไม่ยอมนะ
ทีนี้ก็ไปหยิบประแจเบอร์ยี่สิบสามที่อ้างว่าพกติดตัวไว้ตลอด
อ่ามาทุบกระจกรถเขาจนแตกเสียหายนะครับ ผู้เสียหายก็ถ่ายคลิปไว้ตลอด
อืมอ่าโดยอ้างว่าที่ทุบรถเขาจนเสียหายเพราะหวังว่าจะให้เขาลงมาจะได้เจรจากัน
ไม่ชอบที่มีปัญหาแล้วไม่ลงมาพูดไม่ลงมาคุยกันเนี่ยฮะ ทีนี้นะคะ
ตำรวจก็เลยบอกว่าก็ต้องเรียกทั้งสองฝั่งมาเจรจากันทั้งฝั่งผู้เสียหายแล้วก็ในเบิร์ตคนก่อเหตุนะคะ
เพราะผู้เสียหายไปแจ้งความไปก่อนแล้ว ที่สนจระเข้น้อยพลตำรวจตรีอิทธิพลอัจฉริยะประดิษฐ์รองผู้บัญชาการตำรวจนครบาล
ก็เรียกทั้งคู่มาพูดคุยเพราะว่าเป็นการทำร้ายร่างกายนะคะแล้วก็คนที่ถูกทำร้ายร่างกายเป็นผู้หญิง
คือผู้ชายทำร้ายผู้หญิงเนี่ยค่ะแล้วก็แน่นอนเรื่องนี้มันเป็นข่าวนะข่าวใหญ่ข่าวดัง
ตำรวจก็บอกว่าต้องเรียกมาคุยกันเพราะว่าฝ่ายหญิงเขาก็แจ้งความเอาไว้
ทีนี้ค่ะตัวในเบิร์ตคนก่อเหตุเขาก็บอกว่ายอมรับว่าตัวเองเป็นคนก่อเหตุนี้
แต่เป็นการกระทำเพราะอารมณ์ชั่ววูบ รู้สึกผิดกับสิ่งที่ทำลงไป
ในเวลานั้นยืนยันว่าไม่ได้เสพยา ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์
ซึ่งฝ่ายคู่กรณีก็ไม่ได้มีการปาดหน้ากันแต่อย่างใด
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมาจากอารมณ์ร้อนและตอนแรกก็ไม่รู้ว่าคู่กรณีเป็นผู้หญิง
แต่ต่อมาภายหลังได้ยินเสียงถึงรู้ว่าเป็นผู้หญิง
แล้วก็มีการถามด้วยนะคะถามในเบิร์ตว่า
แล้วจริงแล้วตัวเองมีปัญหาทางด้านการควบคุมอารมณ์หรือเปล่า
ในเบิร์ตก็ตอบว่าไม่มีเป็นธรรมดาปกติทั่วไป
นนเนี่ยมีการปาดกันหรือเปล่าหรือมีการบีบ
คือเป็นอารมณ์ที่ว่าตอนนั้นที่ว่าเราเป็นลมเป็นอารมณ์นะ
ตอนแรกผมไม่รู้นะผมไม่รู้
ครับผมแต่ว่าพอได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ได้ยินเสียงเนี่ยรู้ว่าเป็นเป็นผู้หญิงเป็นผู้หญิงครับ
เหตุที่เราจอดรถนะคะเพราะว่าเขาขับตามมาหรือยังไงขับจี้หรือยังไงหรือเปล่าคะ ตรงนี้น่าจะขับมา ตามหลังมานะครับ
แต่ว่าเป็นระยะที่ระยะที่ใกล้ ระยะที่ใกล้แล้วก็ ผมก็
ก็ก็อย่างที่ลงมาในในรูปในคลิปนะครับ คือที่เราอารมณ์โกรธน้องเขาจะเห็นว่าน้องเขารีบไฟใส่เราใช่ไหม อันนั้นก็น่าจะมีส่วนนะครับพี่
ก็ตอนแรกก็ไม่รู้ว่าเป็นผู้หญิงก็ใช่อะใช่ไหม
เพราะเราก็ไม่รู้หรอกว่าคนขับรถในรถจะเป็นผู้ชายหรือผู้หญิง
แต่เขาเปิดกระจกมานิดนึงแล้วยกมือไหว้ขอโทษก็ได้ยินเสียงขอโทษว่าเป็นเสียงผู้หญิงนะคะ
ก่อนที่จะต่อยเขาอะค่ะใช่อืมตอนที่เขาขอโทษค่ะขอโทษค่ะน่ะ
ยังไงก็ต้องได้ยินว่าเป็นเสียงผู้หญิง แต่ก็ยังโอ้โห ใช่ค่ะ
ขณะที่หญิงสาวผู้เสียหายนะครับบอกว่าวันเกิดเหตุยืนยันว่า
ไม่ได้ขับจี้ท้ายรถจักรยานยนต์ของในเบิร์ตอย่างที่ในเบิร์ตกล่าวอ้าง
แต่พอได้เจอได้คุยแล้วเนี่ยรู้สึกว่าในเบิร์ตเหมือนมีอาการไม่ปกติ
ควรจะไปรับการรักษาจากแพทย์นะ คือไม่ได้โกรธอะ
ฝ่ายผู้หญิงเขาบอกนะแต่ยังไงขอยืนยันว่า
ให้ตำรวจดำเนินคดีอย่างถึงที่สุดเหมือนเดิมเพราะจนถึงขณะนี้
ยังคงหวาดระแวงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น
วันวันที่เกิดเหตุเนี่ยเรามีเหตุอะไรกับเขาบ้างไหม
หมายถึงว่า ทะเลาะบนถนนอะไรอย่างเงี้ย ไม่มีค่ะ ไม่มีค่ะ

ดำเนินคดีเหมือนเดิมค่ะ

ยังรู้สึกเหมือนเดิมครับ ถามว่ากลัวไหมก็ยังกลัวอยู่นะคะ แต่ว่าไม่ได้โกรธเขานะคะ ไม่ได้โกรธเขาแล้ว พลตำรวจตรีอิทธิพลอัจฉริยะ
มาดูแลคดีนี้นะครับบอกว่า
หลังจากที่มีคลิปนี้ออกมาตำรวจก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะฮะ
เพราะว่าผู้ที่ถูกทำร้ายเนี่ยเป็นหญิงสาวเป็นผู้หญิงนะครับ
เป็นคดีที่สังคมจับตานะครับ
ก็เลยไปตามตัวผู้ก่อเหตุมาจนได้นะครับ
ซึ่งจากการสอบประวัติพบว่าในเบิร์ตเมื่อสี่ห้าปีก่อนนะ
ญาติบอกว่า เคยถูกรุมทำร้ายร่างกายจนมีอาการผิดปกติทางจิต
มักจะพูดจาวกวนเคยไปรักษาอาการที่โรงพยาบาลนะ
เกี่ยวกับอาการทางจิตประสาทซึ่งกำลังตรวจสอบอยู่ว่า

ในวันเกิดเหตุ ที่ก่อเหตุแบบนี้เนี่ยยังไงก็มีความผิดก็ต้องดำเนินคดี
เรื่องอาการทางจิตต้องไปตรวจสอบให้แน่ชัดก่อนนะครับ
ว่าเคยเข้ารับการรักษาจริงหรือเปล่านะครับ
เบื้องต้นตรวจสอบแล้วในวันเกิดเหตุในเบิร์ต
ไม่ได้ดื่มแอลกอฮอลหรือว่าเสพสารเสพติดนะครับ
ตำรวจบอกว่าในเบิร์ตใช้ชีวิตอยู่กับยายแล้วก็พี่สาว
พ่อแม่แยกทางกัน เวลาสอบปากคำก็จะพูดลักษณะ
ไปวนมาหน่อยค่ะมีท่าทีแบบค่อนข้างวิตกกังวล
อย่างเวลาตำรวจเอาน้ำมาให้กิน ก็ไม่ยอมกิน
ไม่กล้ากิน อืม ต้องเปิดขวดน้ำกินเองอะไรแบบเนี้ย
ข่าวรายงานว่าท่าทีดูเหมือนเป็นคนหวาดระแวงอะ
พอโดนตำรวจแตะตัวแตะไหล่ปุ๊บสะดุ้งแบบแรงมาก
น้ำก็ไม่กล้ากินคือต้องเปิดขวดเอง
ไม่ใช่อยู่ดีเอาน้ำใส่แก้วมาให้กินนี่ไม่กิน
เนี่ยเห็นไหมอายุก็สามสิบสามแล้ว
แต่อาการแบบนี้ก็น่าเป็นห่วงใช่ไหมคือ
คือไม่ใช่เป็นห่วงอะไรตัวเขาหรอกคือเป็นห่วงคนอื่น
ใช่ค่ะอีกหน่อยถ้ายังใช้ชีวิตอยู่ในสังคมปกติ
แล้วมาเจอเหตุการณ์ที่มันกระตุ้นอารมณ์ให้โมโหอีกไง
ก็ไม่รู้จะไปทำร้ายร่างกายใครเขาอีก ใช่